สวนนงนุษย์ถือได้ว่าขึ้นชื่อนะครับเรื่องความงาม

วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ
หวังเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก
โดยขณะนี้มีความพร้อมร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ

นี่แหละครับบรรยากาศนะครับกำลังจัดเตรียมอยู่เลยนะครับผม

มีช้างครับผมสัญลักษณ์ของช้างแบบนี้แหละครับ
ดูสิครับแหมดูแล้วก็ ครับ
ว่าจะต้องมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเขาเอาดอกไม้อะไรไปบ้าง

ใช่ค่ะกล้วยไม้กุหลาบทิวลิปเขาบอกเป็นดอกประจำชาติของเนเทอร์แลนด
แล้วก็พืชเมืองหนาวก็เอาไปด้วยอีกหลายชนิดนะคะ
นงนุษย์เอามารวบรวมเพื่อที่จะประดับตกแต่งบนขบวนรถบุพชาติ

เข้าร่วมขบวนพาเรทดอกไม้
ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
ซึ่งในทวีปเอเชียมีเพียงประเทศไทยเท่านั้น
และย้ำอีกรอบครับมีเพียงประเทศไทยและประเทศจีนเท่านั้นนะครับ
ที่จะมีการได้มีโอกาสไปร่วมขบวนพาเหรดครั้งนี้ ค่ะ

ได้พาทีมงานและสื่อมวลชนนะครับร่วมงานครั้งนี้

ประดับตกแต่งรถบุพชาติของไทยคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบ
และพร้อมจะเข้าร่วมโชว์ภายใต้คอนเซ็ปต์ว่า
โดยชื่อนี้นะครับความหมายก็คือว่าวัฒนธรรมและศาสนาของไทย
โดยนำเสนอผ่านชิ้นงานอย่างพระพุทธรูปแสดงถึงการนับถือศาสนาพุทธ

ช้างหมายถึงสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
เรือสุพรรณหงษ์แสดงให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณี
และศิลปะอันงดงามของไทยเพื่อให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก
ซึ่งคาดว่าจะมีการท่องเที่ยวนะครับและมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานครั้งนี้นะครับ
อกไม้ในปีนี้นะครับนับเป็นปีที่สองนะครับ
แต่ในปีนี้นะครับทางสวนนงนุษย์พัทยา
เสนอกับทางผู้จัดงานว่าไม่ขอเข้าประกวดชิงรางวัล
ซึ่งยังหวังว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับ
นี่แหละครับงานชื่อนะครับ Concept Thai Culture and Resilience นะครับ
เรียกว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมและศาสนาเมืองไทยครับผม
การสร้างชื่อให้สู่สายตาชาวโลกนะครับคุณบุ๊คคุณดาว
ผมบอกได้คำเดียวว่าปีนี้ไม่ประกวด

เพราะแต่ปีที่แล้วเขาได้รางวัล
ไปชนะไปอยู่ในสายตาชาวโลกตลอดเวลา
คือมีชื่อจริงนะสวนนงนุษย์พัทยา
เรื่องของการนอกจากการปลูกต้นไม้การเพาะพันธุ์ต้นไม้ต่างแล้ว
นี่แหละค่ะรถบุพชาติของเราไปโชว์ที่ไหนใครเขาก็ชอบ
คือนอกจากเราไปโชว์ในต่างประเทศแล้วนะ
คนต่างชาติเขาเดินทางเข้ามาที่บ้านเรา

ทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้ที่สวยงามที่สวนนงนุษย์พัทยาด้วย
จริงนะ หายากมากๆต้นไม้หายากผมเคยอยู่ที่นั่นนะครับ ครับ
แบบตั้งแต่เช้าจนเย็นยังหาดูต้นไม้ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมด
ต้องไปเป็นเดือนไปดูส่วนต่างของเขาจัดสวยงามมากนะครับผม